ขนมชูโรสได้ไหมชูโรสคือเต้นไปเสิร์ฟไป แล้ว เขาดังมาก่อนน้อง ค่ะ
โอลิฟอีกฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยไปอีกขั้นหนึ่ง
จากเต้นไปเสิร์ฟไป battle กับคนมารับไรเดอร์ระดับลุงฮะ
เขาจะกลับแล้วแม่ค้ายังตามไป ขอบอกให้สบายใจลูกค้าสำหรับกล่องนี้
คุณจะได้รับประทานอาหารหรือขนมช้าไปประมาณห้าชั่วโมง อืม
เพราะว่าพี่เขารอเต้นอยู่เต้นเสร็จเดี๋ยวต้องไปนวดคลายเส้นก่อน
ไม่แล้วที่สำคัญคือขนมมันจะไม่เปลี่ยนรูปไปใช่ไหม
แล้วงานนี้แม่ค้าคนนี้คนดังคือพี่หญิงพี่หญิงคือร้านชูโรไม

เห็นนิ่งนึกว่าไม่เล่น ก็แก่แล้ว เห็นเงียบฟาดเรียบนะจ๊ะ
ไปมาเอ้าสามช่ามา

คราวนี้ก็เลยเต้นกันสนั่นหวั่นไหว
ชาวเน็ตเขาเลยบอกว่าเอางานนี้รับรองได้เลยว่า
บรรดาลูกค้าหรือคนรออาหารรอขนมอยู่นี้คงจะรับประทานช้าไปหน่อย
เบื้องต้นควรจะสั่งก่อนสามชั่วโมงรอให้พี่เขาได้เต้นก่อนนะฮะ
ถือว่าเป็นจุด signature ของเชียงใหม่ นอกจากน้องโอลิฟแล้ว
นี่คือเป็นเจ้าตำรับการเต้นนะครับพี่หญิงร้านชูรสขนมคนดังนะฮะ
น่ารักดีนะคะทั้งแม่ค้าทั้งรายเดอร์เลยนะคะ
อันก็แข้งเมื่อยแล้ว เต้นมัน